ทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้าย

เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ก็เน้นไปที่การแก้ไขข้อผิดพลาดแล้วก็วางแท็กติกนะครับ
เกมนี้ต้องการสามแต้มครับ
ก่อนการฝึกซ้อมครับจักรพงษ์แสนมะฮุง

ก็กล่าวว่ามีความกดดันเล็กน้อยครับ
เพราะว่ามีขุมกำลังที่ไม่ใหญ่มากนะครับ
สำหรับชุดนี้บางคนอาจจะยังไม่สมบูรณ์ด้วย
แต่ก็เชื่อว่าถ้าใครได้โอกาสลงสนาม
ก็จะพยายามอย่างเต็มที่นะครับ

วันนี้เราก็ลุ้นให้เกาหลีใต้ก็ชนะบาเรน

ส่วนน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ

ก็ถือว่าเป็นเต็งเหรียญทองในเอเชียนเกม
ในครั้งนี้นะครับในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัม
ก็เผยว่าขณะนี้เนี่ยพร้อมแล้วครับ
แล้วก็จะมีการชั่งน้ำหนักในวันนี้

โดยรอบแรกได้บายก่อนจะเจอกับทางกัมพูชา
หรือว่าเนปานครับซึ่งก็ไม่ใช่งานง่าย
แล้วก็จะไม่ประมาทแล้วก็จะทำอย่างเต็มที่
เพื่อคว้าเหรียญทองในครั้งสุดท้ายของเขาด้วยนะครับ

แล้วก็จะรอชั่งน้ำหนักในวันพรุ่งนี้ค่ะ แล้วก็จะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบห้า
แรกก็ได้บายระหว่างกัมพูชาแล้วก็เนปาลค่ะก็

ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทัพนักกีฬาทีมชาติไทยด้วยนะคะ ในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้ค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่สุดความสามารถเลยค่ะ อยากให้ทุกคนเชียร์ให้สนุกนะคะพวกเรา
จะทำให้เต็มที่แล้วก็เล่นให้สนุกค่ะ ดู

ว่ายน้ำชิงเจ็ดเหรียญทองเทควันโดพุมเซ่ชิงสี่เหรียญทองครับ
ยิมนาสติกแข่งวันแรกชิงเจ็ดเหรียญทองฟันดาบสากล
ชิงสองเหรียญทองครับยูโดชิงสี่เหรียญทองยิงปืน
ชิงสองเหรียญทองแล้วก็เรือพายชิงเจ็ดเหรียญทองนะครับ